เขาให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมปรึกษาหารือด้านการท่องเที่ยวว่า

จากพัทยาตอนนี้มีทั้งนักลงทุนจีนนักท่องเที่ยวจีนเยอะ

ซึ่งจะสร้างความมั่นใจกับคนจีนที่เข้ามาประเทศไทยว่า
โอเคล่ะถ้ามีคนจีนไปเป็นตำรวจ
ความน่าปลอดภัยมันน่าจะมีมากขึ้น
แต่จริงเรื่องนี้เขามีการพูดออกมาแล้วนะคะ
บอกว่าตั้งแต่คุณเศรษฐาไปที่ประเทศจีนมาใช่ไหมคะ

คิดกันว่าเอางี้ให้ตำรวจจีนเข้ามาประจำการในจุดที่เป็นจุดท่องเที่ยวในเมืองไทยไปเลย
เพื่อที่จะแบบสร้างความสบายใจเพื่อที่จะให้แบบคนนักท่องเที่ยวชาวจีนกลับมาเที่ยวเมืองไทย
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็มีการนำเสนอทั้งทุนจีนสีเทา
เรามีการนำเสนอทั้งแบบว่ามีการลักพาตัวคนจีนที่มาเที่ยวเมืองไทยอยู่
ถูกต้องไหมครับเขาก็บอกเลยว่าตอนนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่ง
คนจีนที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งนักลงทุนนะครับนักท่องเที่ยว
แต่ยังมีทัวร์จีนที่มาสร้างปัญหากับนักท่องเที่ยวจำนวนมากเช่นกัน
ตอนนี้ประเทศไทยของเราอะเสียชื่อทางด้านการท่องเที่ยวนะฮะ
อย่างเดียวที่จะทำให้ประเทศไทยรอดนะตอนนี้คือการท่องเที่ยว
เราพูดกันตรงเลยเนี่ยหากตำรวจจีนเนี่ยเข้ามาดูแลเชื่อว่าจะสร้างความมั่นใจ
ทำให้เขาสบายใจได้อีกเปาะนึงที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยถูกต้องตามกฎหมาย
ขณะเดียวกันวันนี้รังสิมันโรม รังสิมันโรม ในฐานะประธานคณะกรรมการกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติ ค่ะ
และการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ
พาคณะเข้าประชุมร่วมกับคนตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมล
เขาก็ไปสอบถามกรณีกระแสข่าวว่าจะมีการประสานให้ตำรวจจีนเนี่ยมาดูแลนักท่องเที่ยวจีนในประเทศไทยใช่ไหม
โดยนายรังสิมันโรมเขาเผยว่าแม่ แนวคิดดังกล่าวเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้น
และได้รับการยืนยันแล้วว่าทุกฝ่ายหมายถึงพวกเขานะฮะไม่เห็นด้วย
ถ้าเกิดสมมุติว่ามีนักท่องเที่ยวชาติอื่นเข้ามาเมืองไทยเยอะขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะ จริงเขามีบอกว่าที่ออสเตรเลียเขามีการ ก็มี
เราจะเห็นว่ามีคนไทยไปเป็นตำรวจเยอะมากนะคะ
ขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าตำรวจไทยเนี่ยก็ถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้นจริง
ถ้าสมมุติเราเอาจากนานาชาติตำรวจจากนานาชาติเข้ามา
ตำรวจไทยจะไม่มีบทบาทหน้าที่อย่างเหมาะสม
ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องช่วยกันพัฒนาศักยภาพของตำรวจไทยให้เข้มแข็งขึ้น
ขณะเดียวกันพบตรเขาพูดเลยนะไม่เห็นด้วยฮะ
เขาไม่เห็นด้วยกับการนำตำรวจจีนเข้ามาดูแลนักท่องเที่ยว
เพราะมีการละเมิดอำนาจอธิปไตยของไทย
และตำรวจไทยถามจริงว่าวันนี้ตำรวจไทยเนี่ยก็มีศักยภาพในการดูแลประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเพียงพออยู่แล้ว
แต่กรณีถ้าอย่างที่เกิดขึ้นที่อิตาลีนั้นเชื่อว่าเกิดมาจากปัญหาด้านการสื่อสาร
จึงมีการนำตำรวจจีนเนี่ยมาช่วยแต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีปัญหาดังกล่าวแล้ว
ยืนยันว่าแนวคิดดังกล่าวจะไม่สามารถดำเนินการได้เราไปฟังเสียงผบตรกับคุณรังสิมันต์โรม
ไม่มีนะฮะ ใช่ไหมอืมนะ ไปฟังเสียงคุณโรมฮะ นะครับ
จะมีการเปิดให้ตำรวจจีนเนี่ยนะครับมาเรียกว่ามาลาดตระเวนนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจ ให้กับทางนักท่องเที่ยวจีนหรือไม่เนี่ย
เท่าที่ผมฟังตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่า
ชัดเจนแล้วก็สอดคล้องกับความเห็นส่วนตัวของผมเองด้วยนะครับว่า
ภาพนั้นคงจะไม่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้เราค่อนข้างได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนว่า
ทุกฝ่ายนะครับคงไม่ได้เห็นด้วยกับการที่จะปล่อยให้ตำรวจทีมนะครับ
เข้ามาลาดตระเวนในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มต้นแบบนั้นนะครับ
ต่อไปเราก็คงจะมีตำรวจชาติอื่นนะฮะ สหรัฐอเมริกา อินเดียนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับตามนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวประเทศไทยซึ่งถ้าทำแบบนั้นเนี่ย
สงสัยตำรวจคงจะไม่มีงานนะครับเราเองคงต้องช่วยกันนะครับ
ทำให้ตำรวจของเรานะครับมีความเข้มแข็งมากขึ้น
สร้างความปลอดภัยนะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทย
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา